เอาอีกหนึ่งเรื่องไปดูคลิปหนุ่มร่างทวมคนหนึ่งนะเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดอยู่บนทางเท้า
พอเทศกิจไปจับเขาเถียงขาดใจ
ไปฟังเสียงเขาหน่อยคุณผู้ชมครับ
ให้คุณผู้ชมตัดสินเอาละกันนะเขาเขียนว่า เบาหวานโดนจับหัวร้อนเลยจ้ะต่อยเทศกิจนะฮะ
ทีมข่าวตรวจสอบคลิปนี้จนได้พูดคุยกันกับหนุ่มเสื้อแดงในคลิปชื่อว่านายนัทธวุฒิเอี่ยมสะอาด
ก็บอกว่าเมียเนี่ยท้องจะไปโรงพยาบาลแต่ระหว่างทางเมียหิวซะก่อนอยากกินข้าวมันไก่
ก็เลยแวะไปที่ปากซอยจรรย์ยี่สิบสองก็ไปจอดมอเตอร์ไซค์ตรงทางเท้าไม่ถึงห้านาที
เทศกิจมาจะยกรถก็รีบวิ่งออกมายกมือไหว้บอกพี่ครับผมขอโทษเดี๋ยวผมจะเอาลงให้จะพาเมียไปหาหมอ
แต่เทศกิจไม่ยอมนั่งคล่อมรถไว้แน่นอนเห็นจังหวะหนึ่งเสื้อแดงผลักเทศกิจจนปลิวเลย
เพราะว่าเทศกิจตัวผอมกว่านะฮะก็มีช่วงที่อาจจะยกรถขึ้นไปทำให้ตัวเขาเนี่ยหงายหลัง
แล้วมือเนี่ยไปปัดเทศกิจก็หงายหลังเหมือนกันแล้วเทศกิจจังหวะหนึ่งก็เหมือนแบบง้างมือเหมือนจะต่อย
แต่ว่ายังไม่ได้ต่อยนะครับนะฮะเขาก็เลยมีการแบบเตะขากันไปอะไรอย่างเงี้รถก็จะล้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สุดท้ายเรื่องจบตรงที่เขายอมให้เทศกิจนั้นเอารถเขาไปที่สำนักงานเขต
แล้วก็ยอมรับผิดแล้วก็ไปเสียค่าปรับ สองพัน แต่แปลกใจว่าทำไม ทำไมถึงมีคนปล่อยคลิปนี้ออกมา
ทั้งที่เขายอมแล้วนะครับสุดท้ายทำผิดก็ว่าไปตามผิดอย่าลืมนะฮะ
ขับรถบนทางเท้าผิดกฎหมายอย่าทำเด็ดขาดนะครับ